อีกเหตุหนึ่งก็สลดเหมือนกันพรานป่าเป็นแก๊งเดียวกันแหละ
เพื่อนกันสามคนขึ้นเขาสูงเลยนะคุณผู้ชมที่สุราช
ก็ตั้งใจจะไปล่าสัตว์ ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงเคลื่อนไหวอะไรสักอย่าง หนึ่ง ใช่ครับอ่าฮะ
ยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงสุดท้ายค่ะเพื่อนที่มาด้วยกันตาย
ใช่ ฮะเพราะอะไรรู้ไหมคิดว่าเป็นลิงกังแล้วก็ยิงแต่ว่าสิ่งที่ยิงอะคือเพื่อน ครับ
เนี่ยค่ะแต่ว่าข่าวนี้คุณผู้ชมการที่จะไปกู้ศพเนี่ยมันยากลำบากมากนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าแล้วเขาเนี่ยมันสูงมันชัน
ศพเนี่ยอยู่ที่ภูเขาสูงอยู่ในป่าค่ะโดยสภาพศพของนายสมยศแซ่จืออายุห้าสิบเจ็ดปี
นายสมยศเนี่ยโดนยิงอยู่ที่ภูเขาม้ารุกอยู่ที่อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
นายสมยศกับเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเขาชวนกันจะขึ้นไปเขาแล้วจะล่าสัตว์ป่า
แต่เพื่อนพรานด้วยกันยิงพลาดเข้าใจผิดนะคะ
ทีนี้การที่จะไปกู้ศพลงมาข้างล่างเนี่ยตำรวจแพทย์เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ต้องเดินเท้าขึ้นป่าขึ้นเขาเนี่ยแล้วลักษณะค่ะ
ของการเดินเท้าไปเนี่ยมันสูงมันชัน ไปกลับเนี่ยสิบกิโลนะ
ใช้เวลาหกชั่วโมงค่ะครึ่งวันเลยคุณผู้ชมถึงจะสามารถนำร่างนายสมยศเนี่ย ครับ
ออกมาจากป่าได้แล้วพอนำร่างออกมาเนี่ยนะคะ
บาดแผลมีรอยกระสุนปืนลูกซองเต็มใบหน้าเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ ทีนี้จากการสอบถาม
ก็ต้องไปสอบถามเพื่อนที่เป็นพรานป่าด้วยกันล่ะค่ะนายเอกชัยนกเผือกอายุสามสิบสองปีเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันตอนแปดโมงเช้าเราสามคนขึ้นไปบนเขา
ทีนี้พอขึ้นไปถึงแล้วนายสมยศเนี่ยบอกว่า นี่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวลิงกังจะเดินผ่านนะตรงนี้เลย
หลังจากนั้นนายสมยศเนี่ยเดินหายไป ใช่ค่ะ ใช่ก็มาดักลิงกังตรงนี้ดีกว่า
ตั้งจุดดักไว้ เออทีนี้นายสมยศเขาเดินมาแล้วมันผ่านช่องที่รอดักยิงลิงกังพอดี
คุณผู้ชมคนยิงอะเขาก็เลยเข้าใจผิดว่าไอ้เสียงที่มันเดินเดินมาเนี่ย
เป็นเสียงลิงหรือเปล่ายิงไปเลยค่ะใส่นายสมยศแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
คนที่เป็นคนยิงเนี่ยนะคะกลัวความผิดหนีลงไปแล้วหนีลงเขาไปเลย
ส่วนตัวของนายเอกชัยก็ตกใจเหมือนกันรีบลงจากเขาแต่ว่านายเอกชัยเนี่ย
รีบลงจากเขาเพื่อไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเพื่อน ทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าว
พรานป่าอีกคนนึงอะตอนนี้ไปไหนแล้ว นายเอกชัยบอกว่าไม่รู้
เขาชื่อยุทธนานุ่มนวลอายุสามสิบสี่ปีตอนนี้หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตำรวจก็เลยต้องมีการจัดชุดสืบสวนเนี่ยนะคะตามตัวตามไปที่บ้านคนใกล้ชิดก่อน
ดำเนินคดี คุณผู้ชมมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่สพกาญจนดิตเนี่ย
ปรากฏว่านายยุทธนาเข้ามาพบเจ้าหน้าที่แล้วนะ
มาให้ปากคำกับพันตำรวจโทพิรูลจันภูลรองสารวัตรสอบสวน
นายยุทธนาบอกว่า คือช่วงนี้มันเป็นช่วงแรงไง
แล้วเขาก็กรีดยางพาราไม่ได้รายได้มันก็น้อย
มีลูกหลายคนด้วยเลยคิดว่าจะทำยังไงดี
ล่าสัตว์มาเป็นอาหารละกันก็เลยชวนชวนผู้ตาย
แล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนนึงสามคนเข้าป่า
เสร็จแล้วคนที่เป็นหัวหน้าทีมนำทางคือใครคือนายสมยศผู้ตายนี่แหละ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นต้นไส
แล้วก็คิดว่าจุดนี้น่าจะมีสัตว์ป่าเดินผ่าน
เพราะว่านายสมยศก็บอกไงบอกว่าเฝ้าเอาไว้เลย

แล้วก็เชื่อว่าสัตว์มันจะมากินไอ้ลูกไม้ตรงนี้
ถูกต้องค่ะปรากฏว่าตัวนายสมยศเนี่ยนะเดินอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
แล้วทีนี้พอเวลามันผ่านไปพักนึงเนี่ย
ตัวนายยุทธนาเนี่ยก็เห็นเห็นมีสัตว์ป่าเดินผ่าน
พอได้ยินเสียงอะค่ะ ลั่นไกลไปเลยวิ่งไปดูอีกทีนึง
อ้าว ตายแล้ว ปรากฏว่าเป็นเพื่อนนี่
สรุปก็นึกว่าเป็นสัตว์แหละก็ยิงเพื่อนไป
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยกลัวแล้วก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนะจริงเป็นญาติกันคลุกคลีกันมานาน
แล้วหลังจากนั้นด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูกก็เลยหนีไปนะคะ
ก็พอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเสร็จ
เดี๋ยวจะเดินทางไปขอขมาศพนายสมยศ
แล้วก็จะรับผิดชอบดูแลลูกของนายสมยศต่อไปด้วยนะคะ